เหตุการณ์เรื่องนี้ให้ดูกันหน่อย

มาฝากเตือนเรื่องของอุบัติเหตุกันเหตุการณ์เป็นอย่างไร
ติดตามในช่วงตลอดพาแปด
โอ้โหเห็นเดือนเห็นดาวเลยว่ะ โอ้คุณผู้ชมครับมันเป็นเหตุการณ์ที่น่ากลัวจริงๆนะ
อันนี้ขออภัยก่อนนะเหมือนกับว่าเหตุการณ์นี้เหมือนในหนังเลย

แต่นี่คือเหตุจริงฮะตัดหน้าไปแบบนี้แล้วเข้าไปในโชว์รูม

โอ้โห น่ากลัวจริง
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นประมาณสักตีห้าของวันที่ยี่สิบสามสิงหาคมที่ผ่านมา
เหตุเกิดแถวริมถนนหลวงสายสามศูนย์สี่พนมสารคามเขาหินซ้อนจังหวัดฉะเชิงเทรา
พอเหตุเกิดแบบนี้ภาพมันน่ากลัวใช่ไหมคุณชิส

ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปในช่วงกลางวันแล้วพบว่ารถกระบะคันดังกล่าวพลิกคว่ำตะแคงอยู่ที่บริเวณป้ายโชว์รูม

ถูกต้องครับโอ้โหแล้วไปสอบถามพลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์เขาเล่าว่าตอนเกิดเหตุ
ตัวเขาและเพื่อนนั่งอยู่บริเวณใกล้เคียงกับจุดเกิดเหตุ
แล้วเห็นรถกระบะมันพุ่งเข้าไปชนในโชว์รูมนี้อย่างเต็มแรง
ไฟไฟมันระเบิดกันอย่างนั้นตามที่เห็นในภาพเลย
ตัวของพลเมืองดีก็พยายามเข้าไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ
ก่อนที่จะนำตัวออกมาได้แล้วก็สอบถามว่าเกิดอะไรขึ้น
คนขับรถกระบะคันนั้นก็ยังพอคุยรู้เรื่อง
ตัวคนขับรถกระบะเขาบอกว่าเขาหักหลบรถ

แต่ตัวคนเห็นเหตุการณ์พลเมืองดีที่ไปช่วยนะบอกว่า
ก็ไม่เห็นรถบรรทุกพ่วงคันไหนเลยนะ อืม
ก็มีการคาดการณ์ไปต่างนานาว่าสุดท้ายมันเกิดจากอะไรกันแน่
อาจจะหลับในหรือเปล่าที่เป็นสาเหตุที่แท้จริง
เดี๋ยวก็คงจะต้องรอการพิสูจน์กันอีกที
เบื้องต้นฮะเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ประกันของคนขับรถกระบะตู้ทึบคันนี้
ได้มาตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วนะและจะนำรถคันที่เกิดเหตุออกจากที่เกิดเหตุแล้ว
แล้วเดี๋ยวเรื่องของ ค่าเสียหายทั้งหมดทางประกันจะมาจัดการให้อีกทีนึง
แต่เท่าที่ดูเนี่ยมันยังเคราะห์ดีอยู่อย่างมันแค่เสียหายไง
ไม่ได้เกิดไปทำให้ใครต่อใครเขาได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต
ค่ะทรัพย์สินเสียหายมันก็หาซื้อใหม่ได้แต่ชีวิตมันมีค่านะคะ
อย่างเรื่องราวนี้ก็เป็นอุทาหรณ์เหมือนกันแม่ขับกระบะมาลูกสาววัยสามขวบก็มาด้วย
แต่ปรากฏว่าลูกสาวเนี่ยนะตามภาษาเด็กแหละก็ไปแย่งแม่ขับรถไปดึงพวงมาลัยแม่
แม่ตกใจก็เลยหักหลบทำให้ไปชนร้านก๋วยเตี๋ยวรถพังสี่คันรวดเลยค่ะ
วงจรปิดในร้านก๋วยเตี๋ยวบันทึกเหตุการณ์ไว้ชัดเจน
ดูกันอีกครั้งแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวกำลังทำก๋วยเตี๋ยวอยู่
จู่มีรถพุ่งมาในร้าน

เกิดขึ้นที่ร้านก๋วยเตี๋ยวในอำเภอบัวใหญ่
จังหวัดนครราชศรีมาเวลาบ่ายสองโมงวันที่สิบเก้าสิงหาคม

นักข่าวและเจ้าหน้าที่ก็ไปสอบสวนนะคะ
ก็ทราบว่าขณะเกิดเหตุเนี่ยเป็นช่วงเวลากลางวันเนาะ
แย่งพวงมาลัยแม่ค่ะมามากระชากพวงมาลัยตามภาษาเด็ก

เล่นขับรถบึ้นอะ
สุดท้ายแม่ตกใจค่ะหักพวงมาลัยไปชนร้านก๋วยเตี๋ยวก็ไปชนรถด้วย
ซึ่งเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวคุณอธิชาจุมพลาอายุสามสิบสามปีก็ตกใจมากนะ
บอกว่ายืนขายก๋วยเตี๋ยวอยู่สักพักได้ยินเสียงรถชนดังสนั่นเงยหน้าขึ้นมาโอ้โหรถพุ่งมาแล้ว
ตัวเธอก็กระโดดหนีเอาชีวิตรอดแล้วมารู้ทีหลังว่าเด็กสามขวบเนี่ยเป็นต้นเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้ก็รู้สึกตกใจเหมือนกันนะคะ
เธอบอกว่าตอนนั้นนะมีรถจอดอยู่หน้าร้านสามคันนะคะแล้วก็มีรถได้รับความเสียหายด้วย
ซึ่งเจ้าของรถก็ไม่ได้เอาเรื่องอะไรส่วนรถอีกคันนึงเขามีประกันนะคะก็ไม่เอาเรื่องเหมือนกันนะ
ก็ว่ากันไปตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรถบางคันไม่มีประกันด้วยอันนี้ก็ต้องมาพูดคุยกันว่าตกลงจะช่วยเหลือเยียวยากันยังไง
ซึ่งคนขับรถกระบะเองก็ยินยอมชดใช้ค่าเสียหายให้กับรถที่ไม่มีประกันด้วยนะส่วนทางร้านก๋วยเตี๋ยวยังไงล่ะ เจ้าของรถกระบะเขาเป็นช่างก่อสร้างอยู่แล้ว ยังไง
เขาเลยว่าเดี๋ยวจะมาซ่อมแซมร้านก๋วยเตี๋ยวพร้อมทั้งตู้ก๋วยเตี๋ยวให้แล้วจะจ่ายเงินค่าชดเชยให้จำนวนนึงว่าที่ทำให้ร้านเสียหาย
แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเป็นตามที่เขาบอกว่าเด็กอายุสามขวบมาแบบว่าเล่นพวงมาลัยในช่วงนั้นน่ะอันนี้

ขัดเฉพาะล็อกตัวเด็กเอาไว้กับที่นั่ง นั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมต้องมีคาร์ซีท เพื่อความปลอดภัยของเด็กด้วย ค่ะแล้วก็ต้องระมัดระวัง